ไม่ได้ ละทิ้งไม่ได้ ละเลย ไม่ได้เข้าข้าง ใครผู้ใด
เพื่อให้ไม่ได้รับการ ไม่ได้รับ ความผิดนะฮะ
คดีมันยังไม่สิ้นสุด ทาง พนักงาน สอบสวนก็ได้สอบสวนมาตลอด
โดยมีท่านผู้การเนี่ยควบคุมใกล้ชิด
อันนี้ใครจะพูดอะไรยังไงก็ได้
ก็เอาพยานหลักฐานมา เราพร้อมที่จะดำเนินการกับทุกคนที่ทำผิด

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรียนใช้เวลาสั้นๆต้นรายการในการชี้แจง
การปรับผังเวลาของรายการถามตรงๆนะคะ
จากที่สัปดาห์ที่แล้วเครือของไทยรัฐทีวีนะคะ
ในสื่อหลายสื่อได้บอกคุณผู้ชมว่า
รายการถามตรงจะย้ายกลับไปอยู่เวลา สิบเก้านาฬิกา
แล้วก็จะเริ่มต้นวันนี้เป็นวันแรกแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนแผน
จะมีการยกเลิกผังนี้ออกไปก่อน
ส่วนจะมีการเปลี่ยนแปลงกลับไปเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือไม่

คุณผู้ชมติดตามได้กับไทยรัฐทีวีเช่นเคยนะคะ
วันนี้เรายังอยู่เวลาเดิมวันนี้เรายังอยู่เวลาเดิม
และวันนี้เป็นวันที่คุณผู้ชมต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบ
หลังจากที่ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแม่ห้องศรก่อนหน้านี้

และเข้าใกล้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าไปทุกทีค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากสายลับของตำรวจคนหนึ่ง
ทำงานกับตำรวจมาประมาณยี่สิบปีแล้วนะคะ
สายลับที่ว่าคือสายลับในการจับยาเสพติด
วันหนึ่งพบว่าลูกสาวของตัวเอง
อยู่ในขบวนการค้ากามที่จังหวัดแม่ห้องศร
จากนั้นแม่เป็นคนล่อซื้อ

ลูกตัวเองอยู่ในขบวนการค้ากรรมที่ว่านี้จริงค่ะคุณผู้ชม

จากการที่ทีมงานรายการถามตรงและไทยรัฐทีวี
ตรวจสอบมาในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา
พบว่ามีข้าราชการไม่น้อย
ของหลายหน่วยงานที่จังหวัดแม่ห้องศร

และอยู่ในขบวนการค้ากามที่ว่า
เหนือจากนี้ก็ยังมีข้าราชการบางส่วน

จนอยู่ยากและลำบากในพื้นที่
วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะได้นั่งคุยกับเธอ
ด้วยตัวเองนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แล้วที่ออกมาเปิดเรื่องนี้มั่นใจหรือไม่
ว่าตัวเองมีหลักฐานเพียงพอ
วันนี้เราจะคุยกับแม่ของเหยื่อคนที่ว่า
หรือสายลับที่ทำงานให้กับตำรวจ
เรื่องยาเสพติดมาสักยี่สิบปีได้แล้วค่ะ

ผู้ชมอาจจะยังไม่ได้คุ้นเคยกับข่าวนี้มากนัก
แต่ถ้าคุณผู้ชมได้ตามเพจดัง
หรือว่าได้ตามสื่อมวลชนในการเริ่มเปิดประเด็นนี้
จะเห็นได้ว่าไม่ใช่ขบวนการธรรมดา

ข้าราชการหลายหน่วยงานในพื้นที่

คุณแม่เป็นสายให้กับตำรวจเนี่ย

ให้กับตำรวจในพื้นที่แม่ห้องศร
หรือของระดับภาคหรือหน่วยงานไหนคะ?

เพราะฉะนั้นแม่จะคุ้นเคยกับตำรวจมาก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ

แม่เป็นแม่เราซื้อยาเสพติดคดีใหญ่
เป็นพยานสำคัญที่กรมคุ้มครองสิทธิ
มีคำสั่งคุ้มครองอยู่ค่ะ
มีเจ้าที่ตำรวจทีมยาเสพติด

แล้ววันที่วันที่พบว่าลูกสาวตัวเองเนี่ย
เนื่องจากตำรวจชุดเดียวกันเนี่ยที่ดูแลเราอยู่เอารูปมาให้ดูค่ะ

เพราะว่าน้องเขามีเพื่อนมาจากต่างอำเภอที่เป็นตำรวจเหมือนกัน
ต้องการใช้บริการสาวบริการ
ก็เลยบอกให้กับคนที่ดูแลเราเนี่ยติดต่อให้หน่อย
เพราะเป็นตำรวจพื้นที่อำเภอเมือง
คนที่ดูแลเราก็เลยติดต่อกับดาบยุทธ์ เพื่อจะขอใช้บริการ
ดาบยุทธ์ให้เบอร์โทรมาค่ะแล้วก็เป็นเบอร์โทรของแม่เล้า ให้

แม่เล้าสั่งให้เพื่อน้องตำรวจคนนั้นแอดไลน์ส่งรูปเด็กมา
แล้วเพื่อนก็ส่งต่อมาให้คนที่ดูแลเราอยู่
พอคนที่ดูแลเราอยู่เนี่ยดูปั๊บก็รู้ว่าเป็นลูกสาว
ก็เลยบอกกับเราค่ะว่า อยากให้เจ๊ดูว่า ใช่ผมคุ้นเจ๊เจ๊อาจจะคุ้น
ก็เลยดูแล้วก็กลายเป็นลูกสาวค่ะ
เกิดจากเขาสงสัยว่ารูปที่เห็นเขาจำได้ว่าเป็นลูกสาวเรา
ใช่เพราะลูกสาวเราเข้ามาที่เซฟเฮาส์ทุกวันนะคะ
เขาสงสัยว่าใช่ลูกเราจริงหรือที่ไปอยู่ในขบวนการค้ากามนั้น

จากนั้นพอแม่เห็นแล้วดำเนินการเช็คยังไงต่อคะ
ก็ปรึกษากับหัวหน้าทีมยาเสพติดที่ดูแลเราอยู่อะค่ะ
ว่าตอนนี้มีรูปลูกสาวไปอยู่เนี่ยจะทำยังไง
เขาก็ให้ข้อแนะนำมาว่า อาจจะไปก๊อปรูปมาจากเฟซบุ๊ก
แล้วก็ส่งมาแต่เวลาตอนส่งเด็กอาจจะไม่ใช่ลูกเราอย่างนี้ค่ะ

ก็ใช้วิธีสั่งซื้อค่ะไม่ไม่อยากใช้คำว่าล่อซื้อเพราะวันนั้นเราสั่งซื้อ
แล้วก็ระบุโทรไปบอกแม่เล้าว่าเอาเสื้อขาวอะค่ะที่ส่งมาเป็นรูป
คือเลือกรูปของลูกสาวเราเอง ใช่ ก็โทรไปแล้วก็แม่เราก็ส่งมา
จริงเป็นลูกสาวเราจริง
ขอย้อนกลับไปนะคะตำรวจที่อยู่กับแม่ในเซฟเฮาส์

บอกว่าเพื่อนเขาซึ่งเป็นตำรวจ

จากต่างถิ่นเนี่ยมาแล้วต้องการใช้บริการเด็ก

แล้วคนที่จัดหาก็เป็นตำรวจถูกไหม

เราตัดกลับมาพอสั่งซื้อปุ๊บ ลูกสาวเรามา แล้วยังไงต่อ
ก็ตกใจ แต่เรามีสติพอค่ะ
ทางน้องที่เป็นคนบอกเราก็บอกว่าเจ๊อาจจะไม่ใช่
มันอาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่เราคิด

ทางหัวหน้าทีมเราก็บอกว่าเป็นเรื่องที่แม่ลูกต้องคุยกัน

การเข้าสู่วงจรครั้งแรกเนี่ยคือเขาถูกบังคับจากคนที่ชื่อเมย์กับฟ้าค่ะ
กับฟ้าเป็นอะไรกับลูกสาวแม่

ก็แฟนของลูกสาวน่ะเป็นเพื่อนกับเพื่อนในเป็นเพื่อนกับฟ้ากับเมย์ค่ะคนที่ชื่อกิ๊ก

แล้วอยู่ดีเข้าไปถูกให้ขายตัวได้ยังไงคุณแม่?
ก็เริ่มจากการใช้ยาเสพติดอะค่ะ ลูกสาว ถามตรงไปตรงมานะคะ

เขาบังคับให้ใช้หรือลูกของแม่ใช้อยู่แล้ว
ก็ไปรู้จักแล้วก็เขาชักชวนให้เสพยาเสพติดค่ะ

แล้วจากเสพยามันไปขายตัวได้ยังไง
ก็เขาใช้วิธีลูกสาวบอกว่าเขามี
ตอนที่เขาบังคับให้ลูกสาวไปนะเขาบอกถ้าไม่ไป
จะเอาคลิปที่เสพยากับรูปที่เขาถ่ายไว้ตอนเสพยาด้วยกัน

ทำไมถึงเข้าไปสู่วงจรการเสพยาได้?
ใช่ค่ะเพราะน้องรู้มาตลอดว่าแม่เป็นสาย

แล้วก็ความเป็นเด็กอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่แล้ว

ซึ่งที่คุณแม่รู้ว่าลูกเสพยาบ้าน
ก็คือวันเดียวกันกับที่รู้ว่าลูกน่ะ

ถูกถ่ายคลิปไว้เขาบอกให้ไปขายตัว
ถ้าไม่ขายเขาจะเอาคลิปเสพยาประจาน

แล้วยังไงต่อคุณแม่น้องเล่าว่ายังไงต่อ
แล้วหลังจากนั้นพอเราทราบที่มาที่ไปแล้วว่า
ลูกเข้าตกไปอยู่ในวงจรนี้ได้อย่างไร

ก็เลยลงพื้นที่หาข้อมูล
ว่ามีซุ้มไหนบ้างที่อยู่ในแม่ห้องศร

พอได้ข้อมูลมาหมดแล้วเราก็ลง
เราจะลงพื้นที่ที่จะ

ทางหัวหน้าทีมเราก็ยัง
ยังอยากที่จะปกป้องตำรวจด้วยกัน
เพราะว่ามองดูแล้วมันเหมือนจะขอกันได้ระหว่างเรา
ซึ่งทำงานกับตำรวจมานานไงคะ ค่ะ
หัวหน้าทีมเราก็บอกว่า

เป็นคนจัดหาเด็กในแม่ห้องศร

ทุกคนไม่รู้เขาก็รู้กันมาอยู่แล้ว

ขอให้แง่คิดอย่างหนึ่งคือ
เรายังต้องทำงานด้วยกันต่อไป
ในส่วนของดาบยุทธชัยที่ทำผิด
ก็จะให้ทางตำรวจดูแลกันเอง

หัวหน้าทีมรับประกันกับเราว่า
นายก็จะดูแลในเรื่องของวินัยเอง

เรียกประชุมเรียกดับยุทธชัยเข้ามา
โดยที่ดาบยุทธชัยไม่รู้ว่าเราเป็นแม่ของ
เด็กผู้หญิงที่โดน
ลูกของเราที่เขาส่งไปขายให้ตำรวจ
โดยที่วันนั้นเขายังไม่รู้ว่าลูกเราโดน
ดาบยุทธชัยไม่รู้ว่าลูกสาวแม่คือลูกสาวแม่

แต่ดาบยุทธชัยรู้จักแม่ในฐานะสายลับตำรวจ
ใช่ค่ะแต่ดาบยุทธชัยไม่รู้ว่า

ขอถามรายละเอียดแทรกเข้าไปนิดเดียวว่า
ตำรวจที่ทำงานกับแม่เนี่ย
คือบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าดาบยุทธชัยส่งเด็กขายเหรอ?

คำว่ารู้อยู่แล้วเนี่ยตำรวจระดับไหนคะ

ระดับปฏิบัติงานในตำแหน่งยศเดียวกัน
หรือสูงขึ้นไปแค่ไหนที่บอกรู้อยู่แล้ว
เขารู้กันทั้งจังหวัดแหละว่า
ใครต้องการเด็กต้องติดต่อดาบยุทธ์
รกเพิ่มดาบยุทธชัยทำมานานหรือยังคะ
นานมาก นานค่ะต้องต้องทำนาน

ก็อายุราชการดาบยุทธชัยไปอยู่ที่นั่นก็เท่าไหร่แล้วคะ
ก่อนจะถูกย้ายไปอยู่น้ำเพียงดินเขาทำอะไรไว้บ้าง

ลูกคุณแม่ที่คุณแม่พบว่าอยู่ในขบวนการค้ากามเนี่ยเมื่อไหร่
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะ

ก่อนที่วันที่หนึ่งพฤศจิกาห้าเก้าแม่จะรู้
ก็น้องเข้าครั้งแรกปีห้าเจ็ดอะค่ะเดือนพฤศจิกาเหมือนกัน
เดือนพฤศจิกายนปีห้าเจ็ดที่น้องเริ่มเข้าสู่ขบวนการที่ว่านี้น้องอายุเท่าไหร่

ทีนี้เรากลับมาพอตำรวจที่ทำงานกับแม่

จะเรียกว่าขอหรือเรียกว่าข่มขู่

แม่ก็บอกว่าได้ถ้าดาบยุทธ์
จับแม่เล้าทั้งหมดแล้วไม่ให้มีกระบวนการนี้
ถ้าทีมเราลงโล่ซื้อแล้วเราจับแม่เล้าได้แม่โอเค

หลังจากนั้นก็มีการเรียกดับยุทธ์เข้ามา
หัวหน้าทีมถามดาบยุทธ์ต่อหน้า
คนในทีมของเราสิบกว่าคนที่อยู่ในหน้าที่นั้น
ถามว่าดาบยุทธตอนนี้มีแม่พูดแม่มีแม่เด็กมาร้องเรียน
ว่าลูกสาวเขาถูกบังคับไปค้าประเวณี
ต้องการให้ดาบยุทธ์มาช่วยจับ
ดาบยุทธ์อยากเป็นพยานหรืออยากเป็นผู้ต้องหา
ถามคำนี้ทุกคนในในที่ประชุมได้ยินหมด
ดาบยุทธตอบว่า อยากเป็นพยาน
ถ้าอยากเป็นพยานดาบยุทธ์ต้องจับอีเม
ดาบยุทธ์บอกว่าจับอีเมไม่ได้
หัวหน้าทีมถามว่าทำไมไม่ได้
เนื่องจากว่าไอ้เมย์เป็นหลานของตำรวจคนนึง
ซึ่งเป็นเพื่อนของดาบยศจับไม่ได้
แล้วดาบยุทธก็ถามตอบว่าเด็กคนไหน
ที่ที่แม่เขามาร้องเรียน
หัวหน้าชุดก็เอารูปให้ดู
เขาบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีเสียเลี้ยง

แล้วก็เด็กผู้หญิงคนนี้ทำมานานแล้วสมัครใจเอง

ซึ่งในกลุ่มเด็กพวกนี้ไม่มีใครมีขับ

พี่ก็ยังนิ่งไม่พูดอะไร
แต่ก็เถียงไปว่ามันไม่ใช่ตามที่คุณรู้มา
สรุปหัวหน้าทีมก็เลยสรุปว่าตกลงเอาไง
ดาบยุทธ์จะช่วยไหม ดาบยุทธว่าโอเคช่วย ค่ะ
ถึงตอนเย็นเวลาหกโมงเย็น
ถึงเวลาที่นัดเพื่อจะล่อซื้อบริการ

ดาบยุทธมาถึงจุดนัดพบของเราคือเซฟเฮาส์นะ ค่ะ
ดับทานข้าวกันเสร็จระหว่างทานข้าวน่ะ
ดาบยุทธยังพูดออกมาอีกว่า
ลูกสาวเราอะมีไอโฟนใช้มีเราก็เลยบอกว่า
ดาบยุทธ์ถามดาบดาบอีกคนนึง

ถามพี่คนนี้ดูว่า
ไอโฟนของลูกสาวได้มาจากไหน

เงินสามแสนบาท ทางทีมจ่ายมาให้กับแม่
แม่หักให้ลูกสาวไปเข้าบัญชีสองแสนเจ็ด

เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นมันเกิดในเซฟเฮาส์

ดาบยุทธ์ก็ทำหน้างงแล้วบอกว่า
พี่ทำงานระดับนั้นเหรอ
ใช่พี่ทำยาเสพติดเคสใหญ่
พี่ไม่ได้โลดซื้อทีละเม็ดหรือสองเม็ด
แล้วหลังจากนั้นก็ออกมาจากที่เรากินข้าว
เริ่มงานคือให้ดาบยุทธ์โทรหาคนชื่อเมย์
โทรครั้งที่หนึ่งดาบยุทธ์บอกไม่ติด
ครั้งที่สองติดต่อไม่ได้

แต่เรามีแผนสองไว้โดยแม่เป็นคนประสานงานไว้อยู่แล้ว
ซึ่งแม่ก็มีสายสายข่าวของแม่ที่จะทำงาน
แม่ก็โทรหาแม่เราอีกคนนึง
บอกว่าวันนี้อยากได้เด็กบริการนายหน่อย

แล้วเขาถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนเพราะมันทุ่มกว่า
ตอนนี้เผาหัวอยู่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งในแม่ห้องศร อืม
จัดได้ไหมมาเป็นสิบก็ได้เพราะว่าแขกหลายคนแขกผู้ใหญ่

นี่คือคุณแม่กำลังเข้าสู่การพูดง่ายคือล่อซื้อ

ที่บอกว่าแม่เล้าเนี่ยคือรู้จักกับดาบยุทธ์อยู่แล้ว

ดาบยุทธ์ทำงานกับแม่เล้ากี่คน

เดี๋ยวเราจะเข้าไปถึงประเด็นที่คนสงสัยและอาจจะเป็นประเด็นใหญ่

ข้าราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่คือข้าราชการระดับไหน

และนอกเหนือจากเป็นข้าราชการประจำจังหวัดนั้นแล้ว
มีส่วนในมิติไหนโดยเฉพาะซื้อบริการกับเขาจริงหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะรายการถามตรงกำลังอยู่กับสายลับของตำรวจนะคะ
ทำงานกับตำรวจในฐานะที่เป็นสายลับในการล่อซื้อยาเสพติดนะคะ
แต่วันหนึ่งมาพบว่าลูกสาวของตัวเองนั้นอยู่ในขบวนการค้ากามที่จังหวัดแม่ฮ่องศร
จนกระทั่งต้องเปลี่ยนสายตัวเองมาเป็นการล่อซื้อ เรื่องของการค้าประเวณีนี่แหละค่ะ
จากที่เล่าเมื่อสักครู่นี้ตกลงที่แม่พยายามล่อซื้อคนชื่อเมย์เนี่ยถ้าใช้ภาษาง่ายๆคือคนชื่อเมย์คือแม่เราซึ่งลูกเราอยู่ใน

แล้วแม่ล่อซื้อวันนั้นเนี่ยได้กี่คน

ทุกคนชี้ไปที่ดาบยุทธ์หรือเปล่า?
ทุกคนไม่ได้ชี้ที่ดาบยุทธ์ค่ะวันนั้น
แต่ว่ามันมีเหตุที่ที่ให้รู้ว่าการล่อซื้อเมย์ไม่สำเร็จเพราะ
ไปถึงในห้องน้ำเด็กทะเลาะกันเป็นภาษาไทยใหญ่
เด็กคนนึงด่าเด็กอีกคนนึงว่า
วันนี้พี่ยุทธ์สั่งแล้วว่าไม่ให้ออกมา

ยุทธ์คือดาบยุทธ์ที่เด็กพูด
เพื่อความมั่นใจว่าให้ให้ในทีมรู้ว่าดับยุทธหักหลังเรา
พี่ก็เดินนำเด็กออกมาจากห้องน้ำใช่ไหม
พี่ก็เลยถามว่ายุทธไหนใช่คนนี้ไหม
เด็กก็ตอบว่าคนนี้แหละด้วยความโมโหที่เขาถูกจับไง

สักครู่นึงดาบยุทธ์ก็
ทีมคนงานคนอื่นเขาก็ทำเรื่องการทำบันทึกจับกลุ่ม
ใช่ไหมคะแม่ก็อยู่ด้วยตลอด แม่ก็อยู่ด้วยตลอดสักพักดับยุทธหลบ หลบกลับไปแล้วบันทึกจับกุมเสร็จ
ดาบยุทธไม่ได้เซ็นบันทึกจับกุมนะคะคืนนั้น
เพราะว่าทำบันทึกจับกลุ่มเสร็จต้องเอาไปส่งที่
สภ.เมืองใช่ไหมคะ ต้องนำผู้ต้องหาเข้าห้องขัง ค่ะ ค่ะ

แม่ถ่ายเอกสารไว้เลยว่าดาบยุทธยังไม่เซ็นนะตรงนี้
ตอนที่เด็กชี้ว่าเป็นดาบยุทธ์เนี่ยดาบยุทธ์ยอมรับไหม?
ไม่ยอมรับดาบยุทธ์เดินหนีออกไปแล้วค่ะ

แล้วตำรวจที่อยู่บริเวณนั้นด้วยล่ะเขาก็

ตามที่เขาคิดมันถูกอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้รายละเอียดของเรื่องค่อนข้างจะมากนะครับคุณผู้ชม
เราจะย่นระยะของรายละเอียดเรื่องมาตรงที่
หลังจากมีการล่อซื้อตรงนั้นแล้วเนี่ยนะคะ
จริงมีการชี้ตัวดับอยู่ถูกไหม?

คำถามคือทำไมเรื่องไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่ตรงนั้น
จนกระทั่งมาถึงตอนนี้ยังต้องมาร้องเรียนอยู่เหรอคะ?
ที่มาร้องเรียนที่มาร้องกับสื่อเนี่ย

พี่แจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรอำเภอเมืองแม่ห้องศร
ในวันที่ในวันที่แปดอะพี่เดินทางไปแจ้งความตอนสายสาย

เขาบอกเขาอ้างว่าถ้าพี่จะมาแจ้งความ

หรือว่าเอาเด็กมาคัดแยกเหยื่อภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง

มาพิมพ์หนังสือเพื่อจะไปร้องต่อศูนย์ดำรงธรรม

ศูนย์ดำรงธรรมรับเรื่องการร้องเรียนพี่
พี่ขอให้ศูนย์ดำรงธรรมปั๊มประทับรับหนังสือรับพี่

ตอนเช้าอีกวันหนึ่งพี่ไปโรงพัก
ถึงให้พนักงานสอบสวนถึงรับ

ถ้าพนักงานสอบสวนไม่รับแจ้งความพี่

ถ้าเรานับตั้งแต่ที่แม่รู้ว่าลูกตัวเองอยู่ในขบวนการที่ว่านี้
มีการล่อซื้อแล้วจริงแล้วก็มีการชี้ตัวดาบยุทธชัยที่ว่านี้แล้วเนี่ยนะคะ

หรือมีคนวิ่งเต้นล้มคดี
ใช่ค่ะมีตลอดเวลาที่เป็นเรื่องมาเนี่ย
พอไปแจ้งความเสร็จรับแจ้งความแล้วใช่ไหม
หลังจากรับแจ้งความก็มีการสอบกัน
มีการสอบสอบลูกพี่สอบพี่สอบพยานแวดล้อมอะไรต่าง

คดีก็ยังไม่มีการฟ้อง อืม

โดยการร้องภาคห้าร้องศูนย์ดำรงธรรมใช่ไหมคะ?

เพื่อที่จะรอผลตรวจสอบข้อเท็จจริงของภาคห้ากับศูนย์ดำรงธรรม

พอผลตรวจสอบข้อเท็จจริงออกมา
มีหนังสือส่งถึงพี่เดือนธันวา

ซึ่งกระบวนการนี้การตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้
กรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็คือตำรวจชุดกองสืบ

แล้วเรียกพี่ไปสอบต่อหน้ากรรมการอีกห้าคนพร้อมลูกสาวพี่

ซึ่งมีตำรวจในทีมของพี่ไปส่ง

แต่ผลการตรวจสอบข้อที่จริงออกมาว่าพี่เข้าใจผิด

เขาบอกว่าในในหนังสือเขาบอกว่า
เขาเรียกดาบยุทธ์มาสอบถามแล้วไม่รู้จักคนชื่อเมย์
และเรียกเมย์มาสอบถามแล้วไม่รู้จักคนชื่อดาบยุทธ

แล้วเขาขอให้พี่ยุติการร้องเรียน
พี่ก็คุยคุยเป็นการส่วนตัวกับผู้กอง

บอกว่า พูดภาษานี่เลยนะคะ
บอกว่าทำไมมึงสอบประเด็นแค่รู้จักกันหรือไม่รู้จักกัน

ทำไมมึงไม่รู้จักสอบประเด็นอื่น
สอบพยานแวดล้อมว่าดาบยุทธ์เข้ามาเกี่ยวข้องได้อย่างไร
สอบตำรวจที่ เป็นคนนำเรื่องมาบอกพี่ ว่ามันมีมูลหรือเปล่า ค่ะ

หรือไม่ก็สอบประเด็นการเชื่อมโยงโทรศัพท์
ว่าสองคนรู้จักกันก็ต้องมีการโทรหากัน

เราถือว่าอาจจะเป็นการโทรผิดโทรหากันครั้ง เดียว ค่ะ
แต่ถ้าคนเรามีการโทรหากันสองสามครั้งขึ้นไปเนี่ย

คุณแม่เห็นความน่าสงสัย

ของการดำเนินคดีตั้งแต่เริ่มต้น

ทีนี้คุณแม่คดีจนถึงตอนนี้เรียกว่าช้าหรือเรียกว่ากำลังถูกล้มคดี กำลังพยายามจะบีบไม่ให้ไม่ให้

จากข้อมูลที่ออกมามีการรวมเงินกันเพื่อล้มคดีถูกไหม

คนที่รวมเงินกันเนี่ยมีใครบ้าง
คนที่ส่งส่งมาให้แม่คือเขาบอกว่า
เป็นผู้ใช้บริการที่ลงขันกันนะคะ
ผู้ใช้บริการที่ว่าคืออีกเรื่องหนึ่งที่เราจะคุยคู่ขนานกันไป
ผู้ใช้บริการที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ต้นเรื่องแม่บอกแล้วว่ามีตำรวจเองด้วย

แล้วตามข่าวบอกมีข้าราชการระดับสูงชั้นผู้ใหญ่

ข้าราชการที่ว่าเนี่ยใหญ่แค่ไหน
ก็ใหญ่เกือบเบอร์หนึ่งของจังหวัดแม่ห้องศร
ข้าราชการที่ ใหญ่ขนาดที่แม่ว่าเป็นข้าราชการตำรวจเหรอคะ

แปลว่ามีข้าราชการหน่วยอื่นด้วยเหรอคะ?

สังกัดกระทรวงหน่วยงานอะไรแม่บอกได้ไหม
กระทรวงศึกษาธิการก็ครูใช่ไหมคะ

กระทรวงกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมคะ

เหมือนกับว่าทุกสาขาอาชีพสมาชิกอบตนักการเมือง
นายกอบตผู้ใหญ่บ้านกำนันอย่างนี้ค่ะ

หลักฐานแน่นแค่ไหนกล่าวหาขนาดนี้
หลักฐานคือประจักษ์พยานเด็กไงฮะ
เด็กที่ถูกเอาไปขายไง

ไม่ใช่ว่าส่งเด็กคนต่อคนไงคะ

เด็กไปพร้อมกันห้าคนเด็ก

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีข้าราชการบางส่วนด้วยนะคะ

แล้วตอนนี้เนี่ยแทบหาที่อยู่ไม่ได้ในพื้นที่สักครู่ค่ะ

แล้วก็มันเป็นเรื่องของกระบวนการที่ใหญ่มาก
ถ้าเป็นจริงตามที่คุณแม่เล่าทั้งหมด

คุณแม่เล่ามาเนี่ยคดีเนี่ย
ตั้งแต่เริ่มต้นมันก็เป็นอย่างที่ไม่ควรจะเป็นแล้ว

ขอย้ำนอกจากดาบยุทธชัย
ข้าราชการหน่วยไหนและระดับไหนบ้าง
ที่อยู่ในขบวนการค้ากามเป็นคนจัดหาให้

เพราะฉะนั้นการเป็นผู้จัดหาที่แม่รู้มีแค่ดาบยุทธชัย

อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ใช้บริการคือเป็นคนที่ซื้อเนี่ย

เด็กจำได้แม้กระทั่งสรีระของผู้ใช้บริการ
คนที่แม่พูดถึงที่สังกัดหน่วยงานต่างทั้งหมดเนี่ย
เขารู้ตัวไหมว่าเขาอยู่ในคนที่แม่มีหลักฐานในการมัดตัวเขาหรือเปล่า
ตอนนี้เขาก็อาจจะร้อนหนาวอยู่
การรวมเงินกันเพื่อล้มคดีนี้แม่รู้ไหมว่าตอนนี้ตัวเลขมันไปถึงไหนแล้ว
ไม่ทราบค่ะได้รับส่งไลน์มาให้ก็สามสิบล้านนั่นแหละค่ะ

ซึ่งคนที่รวมเงินกันคือค่าราชการที่เป็นคนซื้อบริการถูกไหม

ตามข่าวลือนะคะที่เขาส่งมาให้แม่

ข้าราชการอีกกลุ่มนึงที่บอกเดือดร้อนเนี่ยใคร
หัวหน้าทีมที่ช่วยเหลือในการล่อซื้อจับกลุ่มดูแลเราด้วยคะ

หัวหน้าทีมแล้วก็น้องสองคนที่นำเรื่องมาบอกเราก็คือคนที่เดือดร้อน

ก็ต้องลำบากเพราะว่ามันก็ต้อง

เขาไม่โดนไล่ล่าแต่เขาโดนสังคมแม่ห้องศร
ตราหน้าว่ามึงอยู่ในขบวนการค้ามนุษย์นี่หว่า

สังคมที่นั่นกล่าวหาว่าเขาอยู่ในขบวนการ

เพราะในหนังสือคำสั่งระบุเลยว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีค้ามนุษย์
อ้าวแล้วคนที่เซ็นหนังสือคำสั่งที่ว่านี้
คือผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าค่ะ

ใช่ท่านอาจจะไม่รู้คือท่านฟังความข้างเดียวไงคะ
ท่านไม่ได้เรียกเราเข้าไปพบอะทั้งที่เราพยายามจะเข้าไปพบอะค่ะ

คุณแม่ออกมาเปิดขนาดนี้เนี่ย

ถูกติดตามคุกคาม

ตอนที่ก่อนที่จะมาอยู่กรมคุ้มครองสิทธิ์แล้วค่ะ

มีคนแค่ติดต่อขอให้ล้มคดีหรือพยายามจะทำร้าย
ก็ขู่มากกว่าไง
ขู่แล้วก็พยายามจะเยียวยาค่าเสียหายแล้วก็ให้จบอย่างนี้ค่ะ
ตามแผนแม่เปิดเรื่องแล้วพรุ่งนี้ทำอะไรต่อ
แม่อยากพบท่านผบตรหรือ ท่านศิวราที่ทำคดีด่านช้างอะค่ะ
เพื่อเล่าข้อได้จริงให้ท่านฟัง

ใช่ค่ะ ตอนนี้สภาพจิตใจแม่เป็นยังไง
ก็โอเคเพราะว่ามันมันผ่านฟิลกลัวฟิล อายมาแล้วก็
ต่อไปก็ทำให้มันถูกต้องอะค่ะ

ได้ต่อสำหรับการเกาะติดการเปิดโปงขบวนการค้ากามที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ซึ่งมีข้าราชการหลายหน่วยงานและระดับสูงเป็นผู้ซื้อบริการนะคะ

สวัสดีค่ะ